ท่านผู้ชมครับมีความเชื่อของกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ว่าเจอเหล็กไหลแน่นะฮะ
เราก็เลยตรวจสอบให้ว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านนี่ไปกันเยอะเลยนะครับที่ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี
นะฮะเนี่ยฮะชาวบ้านหลังจากทราบข่าวว่ามีหินเหล็กไหลมันโผล่มาที่ถนนเนี่ยฮะ
ตรงนี้อยู่ที่บ้านทัพไซนะครับพื้นที่หมู่สิบตะบนพรุดินนานะครับ
เป็นสวนยางพาราของนายประเสริฐจันทร์ส่องแสงเป็นสมาชิกอบตพรุดินนา
นี่ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มามาขุดกันใหญ่เลยนะยิ่งขุดยิ่งเจอด้วยนะ
ตามข่าวโอ้โหเรารู้รู้กันมาเหล็กไหลนี่มันหายากมากนะต้องโอ้โหกว่าจะเจอเนี่ยในถ้ำในเขาในแบบโอ้โหจะได้มานี่ครับ
แต่นี่ฮะแม่เห็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเหล็กไหลจริงหรือเปล่าเหล็กไหลแบบไหนอะไรยังไง
รูปร่างก็แตกต่างกันไปเนี่ยฮะนี่บางก้อนก็มันแวววาวเชียวนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี เลยไปตรวจสอบไปพิสูจน์เรื่องนี้หน่อยนะครับ
ไปถึงสถานที่ที่เขาขุดหาเหล็กไหลกันเนี่ยเป็นเนินดินติดกับถนนลูกรังนะ
พื้นที่โดยรอบก็สักประมาณห้าเมตรนี่ฮะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
เป็นถนนตัดผ่านสวนยางพาราของนายประเสริฐ นี่พี่คนนี้ก็มาขุดใหญ่เลยเห็นไหมฮะ
เกลี่ยเอานะกลัวจะไปโดนเหล็กไหลเดี๋ยวจะพังเสียหายนะครับ
คือหินที่ชาวบ้านเจอเนี่ยมันสีดำนะเงาเป็นประกายแข็งแต่น้ำหนักเบา
บางส่วนเนี่ยฝังอยู่ตามเนื้อหิน บางส่วนฝังในดิน
ชาวบ้านที่ขุดเจอเนี่ยก้อนเล็กก้อนใหญ่รูปร่างก็แตกต่างกันไป
ลักษณะแบบนี้นะครับ ค่ะ ได้คุยกับนายกิตติพัฒน์นะฮะ
อายุหกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านี่เขาอยู่อ่าวลึกเนี่ย
ลุงกิติพัฒน์เนี่ยเดินทางมาจากต่างอำเภอนะตั้งใจมาขุดหาเหล็กไหลที่นี่นะครับ
ที่ตะบนพรุดินนาที่อำเภอคลองท่อมลุงมาจากอำเภออ่าวลึกเพราะเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
ถามลุงว่าเจอไหมลุงก็โชว์ให้ดู บอกลุงก็เจอนะฮะ
เป็น เนื้อเหล็กไหลลักษณะเป็นเป็นรังของเหล็กไหล
ก่อนจะขุดหาเนี่ยได้จุดทูบขอเจ้าที่เจ้าทางบอกขอให้เจอแล้วก็เจอจริงดีใจมาก
ลุงบอกว่าจากนี้ไปจะกลับไปดูว่าเหล็กไหลที่ได้เนี่ยเป็นเหล็กไหลแบบไหน
เพราะว่าเหล็กไหลเนี่ยลุงบอกลุงศึกษามาลุงบอกว่าเหล็กไหลมันมีอยู่สิบหกชนิด

ทำไมเราถึงเชื่อว่ามันเป็นเหล็ก อ๋อมันอันนี้มันมีครับ
ทั้งหมดมันมีสิบหกชนิดแต่ว่าเรายังไม่ทราบกันว่ามันจะที่ไหนครับไอ้นี่
อันนี้มันเป็นมันเป็นธรรมดาแต่ว่ามันมีสิบหกชนิด
หลังเราต้องไปพิสูจน์ดูว่ามันเป็นต้องไปเปิดตำราดูว่า
มันมีชนิดไหน เราไปพบนายวิชิตทิพย์เพชรอายุห้าสิบปีนะครับชาวบ้านเรียกว่าหมอชิดนะฮะเป็นเจ้าของสุนัข
พื้นที่ไปขุดได้มาจำนวนหนึ่งนะเอามาทำพิธีบูชาแล้วแล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ที่มีความเชื่อแล้วก็นับถือนะครับ
ตามความเชื่อของหินนี้คือเหล็กไหลนะฮะหมอชิดบอกนะครับ
เป็นเหล็กไหลอมริต ที่ไม่เหมือนกับเหล็กไหลทั่วไป
มีพุทธคุณเรื่องเมตตามหานิยมนะเรื่องคงกระพันด้วย
แต่ถามว่ามูลค่าเท่าไหร่คงประเมินไม่ได้เพราะมันไม่มีราคาซื้อขายตายตัว
เป็นราคาซื้อขายตามความเชื่อตามศรัทธานะฮะพร้อมกับบอกว่า
คนที่มีความเชื่อนำไปบูชาจะส่งผลให้ชีวิตสมปรารถนา
เวลาบูชาต้องท่องคาถานะฮะต้องระลึกถึงปู่เจ้าสมิงพรายนะ
แล้วจะสมหวังนะครับนี่ฮะหมอชิดก็เลยทำพิธีบูชาให้กับเราดูนะครับ
หมอชิดก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
คิดเป็นมูลค่าไม่ได้จริงครับเพราะว่าไม่มีราคาซื้อขายตายตัวนะ
ท่านผู้ชมครับ บอกว่าตามความเชื่อความศรัทธา
นอกจากเหล็กไหลอมริตแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นที่นิยมนำไปประกอบ
มวลสารในการสร้างพระเครื่องได้ด้วยนะครับ ซึ่งไม่ได้เจอกันบ่อยๆ
แต่มันเป็นธาตุมาจากธรรมชาติเองหมดมีร้อยเจ็ดสิบห้า
ชนิด เหล็กไหลมีหลายหลายชนิด มันเป็นธาตุ

ธาตุเป็นธาตุเป็นแร่แร่ธาตุอย่างนั้นแหละ ทางด้านหมอทางด้าน

ทุกท่านเนี่ยก็จะเรียกว่าเหล็กไหล แต่ทางวิ

ว่าเป็นแร่เป็นแร่ธาตุก็ก็ถูกของเขาก็มีพุทธ

ก็บูชาปู่เช่าสมิงเหล็กไหล มีชื่อ

แล้วแต่เขาคนคนที่เชื่อเขาก็แล้วแต่เขา

แล้วก็มีประสบการณ์เอง ประสบการณ์เอาเอง

ลาภเขาจะแคล้วคลาดหรือว่าอะไรต่าง

บังเกิดขึ้นให้เขา นี่ฮะ คุณสุชาดาก็ยังไปคุยกับ ค่ะ
คุณลุงพาดนามสกุลคง
รักอายุหกสิบแปดแล้วเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับ

เหล็กไหลอะนะฮะบอกว่าหินที่ชาวบ้านเจอเนี่ยเชื่อว่าน่าจะ

เนี่ยตั้งใจให้ชาวบ้านเพราะก่อนหน้านี้นะ
คือไม่เคยเจอเลยนะครับ
ถามว่า ลุงแกเคยเจอไหมแกเคยเจอแต่นู่นอะย้อนไปสี่สิบ
ปีก่อนเคยเจอนะครับ
นั้นเดินเล่นอยู่ในสวนยางพาราเหลือไปเห็นโพรงถ้ำ

ก้อนหินนะฮะก็เลยเก็บมาที่บ้าน พอตกค่ำเนี่ยมันมีอาการแปลกๆ
กิดขึ้นนะตัวแกสั่น
คล้ายคนแบบ ถูกเข้าทรงอะไรประมาณนี้ทรงเจ้าเข้าทรงอย่างเงี้ยปวดท้องคลื่นไส้

มีผู้มีอาคมประจำหมู่บ้าน มาแนะนำบอกให้เอา

เอาไปคืนในถ้ำนะ ปรากฏว่าพอเอาไปคืนครับ

ตัวสั่นหยุดฮะกลับมาเป็นปกตินี่แล้วผ่านมาสี่สิบปีเนี่ยอยู่ดีดีหินนี่แบบโอ้
โผล่งอกขึ้นมาขุดยังไงก็เจอ

ถ้ำนี้นะครับ ลุงบอกว่าเป็นถ้ำที่ลุงกับ

ช่องอาศัยอยู่นะครับโดย

ปีแล้ว แต่เชื่อว่า

ก็ ค่ายหายหวา

ครับ แม่แต่

ขึ้นมาใช่หรือว่าอ่า

ยากรธรณีนะครับมาเก็บตัว

หินลักษณะเป็นแร่

ที่ผ่านการหลอมละลายมีอยู่ได้ตามธรรมชาติ

แต่ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กไหลอะค่ะ
อาจารย์บุรพาพดุงไทย
อาจารย์บุรพาบอกว่าที่ชาวบ้านในจังหวัดกระบี่ไปขุดหาเหล็กไหลกันเนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกว่าคือเหล็กไหลจริงนะ

เหล็กไหลที่ชาวบ้านเจอเนี่ยคือเหล็กไหลน้ำรอง
หรือเหล็กไหลย้อยนิยมนำมาบดเพื่อทำวัตถุมงคล
อาจารย์บุรพาก็เลยนำเหล็กไหลน้ำรองที่เจอแบบเดียวกันที่กระบี่มาโชว์ให้นักข่าวของเราดูอะค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าเจออยู่ในน้ำนี่นะคะ
แล้วก็บอกว่าเหล็กไหลน้ำรองเนี่ยนะเจอได้ในทุกสภาพแวดล้อมทุกสภาพอากาศ
แต่ถ้าคนที่หาโดยเฉพาะจะรู้กันดีว่าส่วนใหญ่จะเจอในแถบพื้นที่แนวเชิงเขา
ก็มีคนไปเจอตามแม่น้ำลำธารหรือว่าในถ้ำ เหล็กไหลน้ำรองมีพุทธคุณช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายเวลาเดินเท้าเข้าป่าหรือว่าบุกป่าฝ่าดงอะค่ะ ครับ
คนที่เหมาะจะพกหรือบูชาเหล็กไหลส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มในพราน
ต้องใช้ชีวิตในการล่าสัตว์เข้าป่า
เพราะว่าเหล็กไหลน้ำรองจะป้องกันคมเขี้ยวสัตว์มีพิษ
และสัตว์ที่มีเขี้ยวแหลมคมอะนะคะ ถามว่าราคาเป็นยังไง
ราคาในการเช่าบูชาก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคนนั้น
ขึ้นอยู่กับความเชื่อราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันปลาย ครับ
ส่วนที่บอกว่าเป็นเหล็กไหลอมริตเนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับคนที่เจอแล้วตั้งชื่อ

ที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็น เหล็กไหลน้ำรองที่เรียกว่าเหล็กไหลย้อยเอามา บดผสมทำเป็นวัตถุมงคล
ป้องกันพวกสัตว์มีเขี้ยว ป้องกันพวก อะไรอะ ของแหลมของคม ในธรรมชาตินะ
ก็มีลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าจะเพิ่มความขังขึ้น
ก็อาจจะได้รับการอธิษฐานจิตจากผู้ที่มีพลังจิตเจอได้บ่อย
แล้วบางครั้งก็เจอตามบ่อดินลูกรังเนี่ยบางครั้งก็เจอเยอะ
บางครั้งก็ไหลมากับน้ำก็ราคาไม่ไม่สูง ไม่สูงหลักร้อย
อ๋ออยู่ในราคาหลักร้อย คืออาจารย์บุรพาบอกแบบนี้นะคะคือเหล็กไหลมีหลายชนิดค่ะ
แต่ละชนิดส่วนใหญ่ก็เสริมสร้างบารมีช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่เหล็กไหลที่หายากที่สุดจริงเลยเนี่ยนะคะคือเหล็กไหลดำ
เหล็กไหลดำอาจารย์บุรพาบอกว่านี่ไงนี่ไงอาจารย์คล้องคอใส่อยู่นี่ไง
ครับ ล้อมกรอบเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็บูชาเอาไว้ตลอดเวลาเลย
ที่กรอบเพชรนี่ค่ะกรอบเพชรนี่คือเหล็กไหลดำอาจารย์บอกหายากที่สุดนะคะ ครับ
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าแล้ววัตถุที่ใส่ในโถแตกเป็นกิ่งคล้ายปาการัง
ที่อยู่ในตำหนักของอาจารย์คืออะไรอาจารย์บอกว่าก็เหล็กไหลดำเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อาจารย์บอกว่าเหล็กไหลดำเนี่ยจะงอกเงยได้เอง ก็เลยลักษณะแบบนี้
มันงอกขึ้นมาได้ด้วย อาจารย์อธิบายแบบนี้ค่ะ
เหล็กไหลดำที่เจอตามถ้ำอะจะงอกเงยได้เอง พุทธคุณคืออยู่ยงคงกระพัน
ฟันแทงไม่เข้าเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย
ราคาหลักแสนถึงหลักล้านนะคะ
พุทธคุณนี้จะเพิ่มค่าได้อีกถ้ามีการปลุกเสกจากผู้ที่มีพลังจิตที่บริสุทธิ์
ถ้าเหล็กดำเนี่ยมันจะดีทางด้านคงกระพันอ่า
เน้นทางด้านพวกคงกระพันธ์พวกทน ทนพวกคมหอกคมดาบ
ทน สัตว์มีเขี้ยว เหล็กดำนี่จะเน้นทางด้านนี้
เพิ่มความขลังขึ้นก็อาจจะ ได้รับการอธิษฐานจิตจากผู้ที่มีพลังจิต
ก็จะเพิ่มเพิ่มพลังขึ้น อืมเรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็มุมหนึ่งนะคะเรื่องของการตรวจสอบว่าสิ่งที่ชาวบ้านเจอคืออะไรก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามขั้นตอนต่อ